อันนี้ก็มีรถเนี่ยมาอันนี้เป็นเป็นรถที่เขาขับตัดหน้านะครับสายไปสายมาตอนกลางคืน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดระยอง คือเจ้าของรถที่มีกล้องหน้ารถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาขับไปแล้วเขาไปเจอพอดี ค่ะ
รถคันนี้ขับสายไปสายมาสายไปสายมาสุดท้ายเนี่ยต้องพยายามตามเรียกนะฮะตามเรียกจนเขาเข้าข้างทางหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปดูนะครับ
ออกขวาเข้าซ้ายนี่ฮะ บีบแตรเรียกเลย ถ้าเราเจออย่างนี้เราต้องคิดว่า คือถ้าไม่เมาก็คงจะแบบเอ๊ะจะมาป่วนอะไรเราหรือเปล่า ค่ะ นั่นน่ะสิ
แต่เจ้าของรถคันนี้ที่ที่ขับตามเนี่ยพยายามบีบแตรเรียกเนี่ยเขาก็ตามด้วยความเป็นห่วงนะอ่าเห็นสายไปสายมาเนี่ยครับเป๋ไปเป๋มา สักพักหนึ่งไม่รู้ยังไงคัน
หน้าเหมือนกับเขาเริ่มจะรู้ตัวหรือยังไง เขาก็เลยจอดเข้าเลนซ้าย เจ้าของรถคันที่ขับตามไปเนี่ยก็เลยจอดรถแล้วก็ลงไปดูหน่อยกะจะไปถามไถ่อาการ โอ้โห เสียงเพลงนี่ดังลั่นรถเลยนะฮะเอาดูตรงนี้หน่อยนะครับ

เป็นไร ดับดับเครื่องก่อนป๊าปิด

หยุดก่อน อ่าหยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน

ก่อน นะ ป๋าหยุดก่อน เดี๋ยวป๋าเอาโทรศัพท์มา โทรหาญาติ ให้เขามารับ นะป๋า

ป่าเนี่ยโอ้โหเพลงดังลั่นเลย
แล้วเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วทำไมป่าถึงขับสายไปสายมา

โจ๊ะเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหนี่มันเข้ากับจังหวะรถที่ป่าก็สายไปสายมาเลยนะ
คนนี้ถ้าเกิดว่าคันนี้เขาเขาไม่ตามเรียกจนเข้าซ้ายนี่

อันตรายมากนะผิดกฎหมายด้วยนะ
บอกว่าเมาแล้วขับเท่ากับฆาตกรนะ

แล้วในรถเนี่ยดูไปดูมาเนี่ยมีปืนด้วยนะครับ

ผู้ประสบเหตุเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มกว่า
ที่หน้าโรงงานแห่งหนึ่งที่ถนนสุขุมวิทย์นะครับ
ที่แถวบ้านฉางระยองนะครับ

นี่พอพอมาเจอกันตรงนี้เนี่ย
เขาก็รีบโทรแจ้งสพบัญชางนะฮะ
ตำรวจสพบ้านฉางก็มาด้วยความรวดเร็วนะ
มาถึงก็โอ้โหตำรวจก็มาค้นเจอปงเจอปืนอะไรด้วยนะครับ
สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยเขาพาไปแบบไหน

ลงมาคิดว่าโอ้โหด้วยความเป็นห่วงว่าเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่า
ตกลงป่าเนี่ยเพลงดังลั่นมีปืนในรถอีก